เดี๋ยวพาไปดูนิดนึงละกันอันนี้เป็นแรงบันดาลใจ
นิดนึงแต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นแพ็คคู่
สามีแล้วก็ภรรยาบอกเลยว่าคู่เหล่านี้เขาชอบออกกำลังกายมาก

เจนนี่อัลภาษณ์ค่ะกับสามีมิกกี้ค่ะ
แล้วก็สาวเจนนี่เองก็เป็นคนรักสุขภาพค่ะ
ออกกำลังกายฟิตหุ่นอยู่เป็นประจำเลย
ไม่บอกก็ไม่เชื่อนะคะว่าเนี่ยอันนี้คือคุณแม่ลูกหนึ่งหรือเปล่าคะ
ดูแบบว่าลายเส้นสายโอ้โหชัดเจนมากเลยนะ

สุดไปเลยส่วนคุณสามีก็ปังไม่ไหวจ้ะ
กล้ามแน่นเป็นมัดเลยโอ้โห
ซิกแพคมาเต็มยกนิ้วให้แบบสองนิ้วไปเลย
สุดยอดไปเลยค่ะคุณมิกกี้

เดินริมหาดแบบนี้ดิฉันจะกระชากมาเลยนะคะ

ตามมาส่องอีกบ้านนะคะคู่นี้ก็บอกว่าปังไม่ไหวค่ะ
สำหรับสาวฮารุแล้วก็หนุ่มกายรัชานนท์คุณผู้ชม
โอ้โหนะคะต้องบอกเลยว่าคุณพ่อเนี่ยค่ะเดินมาแบบนี้ใจบอดีเลยนะคะ
กล้ามเป็นมัดซิกแพคก็มาเต็มค่ะ
บวกกับลายศักดิ์เขาโอ้โหเข้มจริงเพราะคุณเอ้ยนะคะ

ค่อยมีแรงออกกำลังกายหน่อยเนาะ

คุณพ่อเอ้ยเอวเอวเทรนเนอร์ แรง ขนาดเนี้ย ดูดิ โอ้โหไวอยู่นะแม่

คือเขาก็เอิกอาร์กแฮปปี้มีความสุขนะคะ
นี่แหละค่ะข้อดีของการมีเทรนเนอร์

เข้มโอ้โหได้หมดเลย

สามีนี่แหละเขาอยู่กับเราตลอดเวลาไง
ถูกไหมอะปิดท้ายกันที่

บอกเลยว่าคนนี้นี่เป็นสาวรักสุขภาพสุด
ตั้งใจปั้นหุ่นฟิตร่างมาอยู่ตลอด
นางเนี่ยเหมือนตัวละครในเกมไหมว่าไหมพี่แจ๊คคืออยากจะปั้นเอาอะ
ซึ่งเธอเองเนี่ยก็มีคนรู้ใจอย่างสามีพี่บอลกฤษณะเป็นเพื่อนออกกำลังกายไปด้วยกัน
เขาทำยิมเอาไว้ที่บ้านเลยนะคุณผู้ชมนะคือดิฉันเห็นแล้วหลายคลิปเนี่ยเขาก็อยู่ที่บ้าน
โอ้โหเป๊ะมากเวอร์ยิ่งพอได้ไปเที่ยวทะเลนั้น
มีหลายคอลเลคชั่นมากนะคะที่อยากจะซื้อตามนะแต่ว่าไม่กล้าใส่
เพราะว่าแม่อุ้มเขาหุ่นฟิตมากไงคุณผู้ชม
ซึ่งก็ต้องเชื่อนะว่านางออกกำลังกายหนักมากจริง
ก็เลยต้องขออวดเรือนร่างกันสักนิดนึงนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละรูปนี่โอ้โห
ไฟลุกท่วมไอจีเลยค่ะแม่ค่ะ
เรียกว่าเอวเด้งเอวสับแบบสับแบบใหม่จริงนะคะ

สุดปังพลังวางชามากเลยค่ะแม่แต่ละคนนะ